เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่ง

ควันขโมงเลยตำรวจก็ไประงับเหตุ
ทีนี้หนึ่งในชุดตำรวจที่ไป
ถูกคนร้ายยิงแสกหน้าฮะกระสุนฝังหน้าผากเนี่ย

แล้วสุดท้ายจะควบคุมเหตุการณ์ได้หรือเปล่า

นี่ครับเสียงปืนดังต่อเนื่องเลยนะฮะ

ในพื้นที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสิน

ตั้งใจจะเผาบ้านตัวเองนะครับ
ตำรวจรู้เรื่องก็เลยพากันไปครับ
เกลี้ยกล่อมแต่เขาไม่ยอมมอบตัวครับ

จนทำให้ตำรวจเนี่ยบาดเจ็บหนึ่งนาย

หลังจากนั้นพยายามฉีดน้ำเข้าไป
เพราะว่าเจ้าตัวเองก็พยายามจะจุดไฟเผาบ้านนะครับ
เวลาล่วงไปจนถึงห้าโมงเย็น
หน่วยสวาทกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
พยายามจะบุกเข้าไปคุมตัวแต่เข้าไปไม่ได้ครับ
คนร้ายยิงสวนออกมาต่อสู้เป็นระยะระยะ
เฮลิคอปเตอร์ก็มาเนี่ยนะฮะ หน่วยสวาทต้องล่าถอยแล้ววางแผนใหม่
ก่อนจะไปจับกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง เกลี้ยกล่อมต่ออีกประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งครับคนร้ายก็ยังหลบในที่ตั้ง

เอาล่ะฉีดน้ำเข้าไปก่อน
ฉีดน้ำเลี้ยงเข้าไปในตัวบ้านหลังนั้นนะฮะ

คนร้ายเหมือนเริ่มสติอารมณ์เนี่ยเย็นลงแล้ว ไม่ไม่ อืม

เลยยอมมอบตัวสถานการณ์ก็เลยค่อยๆคลี่คลาย

ตั้งแต่ช่วงที่เกิดเรื่องคือบ่ายโมง

เกือบเกือบหกโมงเย็นนี่ก็เป็นระยะเวลายาวนาน

คนก่อเหตุชื่อว่านายภัยรัฐอายุสี่สิบครับ
คลั่งเพราะยาบ้าครับ
คนก่อเหตุคือภาพด้านซ้ายบนหน้าจอครับ

จะเผาบ้านตัวเองคลั่งยาครับ
ตำรวจสายตรวจสภแซงบาดานไประงับเหตุ
แต่ว่านายภัยรัฐใช้ปืนยิงต่อสู้

ของร้อยตำรวจตรีวีรยุทธ์จิตพงศ์อายุ ห้าสิบ
เขาใช้ปืนแก๊ปยาวแล้วมีลูกตะกัวฝังที่หน้าผาก
ของตำรวจที่โดนยิงในสามลูกนะครับ
ล่าสุดอาการปลอดภัยดีแล้ว
นี่คือตำรวจที่บาดเจ็บครับท่านนี้

เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้าไปช่วยกันระงับเหตุ
จนกระทั่งสุดท้ายคนร้ายยอมมอบตัว
พออารมณ์เย็นขึ้นไม่คลั่งไม่หลอนแล้วนะครับ
ก็เลยคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
โอ้ก็น่าจะเป็นความผิดหลายข้อหาเลยนะครับ
โอ้โหคนคลั่งยาเลยเนอะ